คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้คือวันสุดท้ายของเดือนเมษายน
และวันจันทร์เราจะเข้าสู่เรียกว่าโค้งจัดหนักของเลือกตั้งอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ

ไปดูกันหน่อยว่าแต่ละพักวันนี้หาเสียงที่ไหนกันบ้างค่ะ

นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกนะคะ
พาแก่นำและผู้สมัครขึ้นเวทีปราศัย
บอกสิบสี่พฤษภาคมเป็นวันประวัติศาสตร์ชาติไทย
ถ้าไม่เลือกเพื่อไทยสองลุงกลับมาแน่
และปัญหายาเสพติดเอ่ยปัญหาอะไรเอ่ยเนี่ย
มันจะถูกปราบปรามได้อย่างเด็ดขาดไหมลองไปฟังนะคะ รัฐบาลทหารที่บอกว่าเราจะ
ความมั่นคงมาให้บ้านเมืองจะอยู่เย็นเป็นสุข แต่ทำไมลูกหลานถึงติดยาเสพติดกันทั่วบ้านทั่วเมือง ตอบได้ไหมครับ ท่านพลเอกประยุทธ์
ขอให้เสียงนี้ขอให้คำถามนี้
สะท้อนไปถึงธรรมเนียบรัฐบาลที่กรุงเทพ

หลังจากนั้นคุณเศรษฐาก็ไปปราศัยต่อที่เวทีอำเภออุทุมพรพิสัยนะคะ
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นด้วยเพราะว่าพายุมันเข้า
คุณเศรษฐาก็พาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลด้วยนะคะ
ก็เรียกเจ้าหน้าที่มา ซึ่งเวทีนี้เนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งเองก็มีการวิดีโอคอลมาด้วย ครับ
ในขณะที่พลังประชารัฐเนี่ยนะฮะ
พลเอกประวิทย์หัวหน้าพักก็ไปไหว้ขอพรศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
ชื่อตัวเองบนผ้าขาวพันรอบองค์สารหลักเมืองครับ
แล้วก็มีอาจารย์ทำพิธีสวดบูชาอวยพรนะฮะ
นักข่าวก็ถามว่าขอพรอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
พลเอกประวิทย์หันมาตอบคือขอให้ชนะดิ

จากนั้นนะครับพลเอกประวิทย์ก็ขึ้นปราศัยครับ

บอกว่าถ้าอยากให้เจริญ
ต้องเลือกพลังประชารัฐจะทำทุกทางให้อยู่ดีกินดี

แฟนคลับก็แห่รับตั้งแต่สนามบินแน่นเลยค่ะ
นำชาวสวนยางรายย่อยก็มีการมายื่นหนังสือเรียกร้อง

มันก็ต้องมีนิดนึงทะเบียนรถหนึ่งสองสามนะคะ
ในขณะที่ผลโพลครั้งที่

กรณีของโพไทยรัฐนะครับ

ผลโพลครั้งที่ สาม รอบเดือนเมษาเนี่ยมันมีคะแนนพลิกกันอยู่นะฮะ
เมื่อเทียบกันกับครั้งที่สองเดือนมีนาเนี่ย
คะแนนนำในรอบนั้นคือคุณอุ้งอิงแพทองทานนะฮะ

แต่พอมารอบล่าสุดเดือนเมษาเนี่ยคุณพิธาขึ้นนำมาที่ สามสิบห้า
คุณอุ้งอิ๊งเปอร์เซ็นต์ลดไปอยู่ที่
ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ คือตัวเลขกลับกันเลย
ถูกต้องคุณเศรษฐาคะแนนเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะฮะจาก สิบเอ็ด มาเป็น สิบเจ็ด

ส่วนพลเอกประวิทย์ลดลงจาก สี่เปอร์เซ็นต์เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะ ค่ะ
ส่วนคุณจะเลือกสอสอปาร์ตี้ลิสต์จากพรรคไหนค่ะ
เพื่อไทยยังมาอันดับหนึ่งนะคะ

ตามด้วยรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์แล้วก็ภูมิใจไทย
ส่วนพลังประชารัฐไปอยู่อันดับที่หกนะคะร่วงลงไปเลย
ในขณะที่คำถามว่าแล้วจะเลือกสสเขตล่ะ

สสเขตเนี่ยเพื่อไทยก็มาอันดับหนึ่งนะฮะ

ตามมาด้วยก้าวไกลรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยประชาธิปัตย์
แล้วก็พรรคอื่นๆลดหลั่นกันลงมานะครับ